เมื่อเราไม่ได้กลับบ้านมาหนึ่งปี และนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้น
บ้านโดนรื้อเละ แชนเดเลียร์โดนรื้อ ทุกอย่างหายหมด บ้านพัง
ดูสิครับ เกิดอะไรขึ้น ขนาดซิงค์ยังเอาไปเลยฮะ
โจรเดี๋ยวนี้สุดยอดจริงๆ ดูสิครับ อันนี้ห้องครัว
ขนาดหลอดไฟทุกดวงอะครับรื้องัดไปหมด ขนาดแบบเตา
กับบ้านหลังนี้มาก พอเรากลับมาแล้วเราเห็น
โอเคครับ คือคลิปที่ไปโพสต์เป็นคลิปประมาณปีที่แล้วนะครับ
ก็คือว่าผมอะได้ไป เอ่อ จริงบ้านหลังนี้เป็นบ้านเก่า
ที่อาศัยอยู่น่าจะประมาณสักสิบถึงสิบห
ปีได้ เสร็จแล้วมีการที่จะโยกย้ายบ้านคือผมย้ายไปบ้านใหม่
แต่ว่าก็ยังกลับมาดูทุก สองถึงสาม เดือนนะฮะสองสาม

กลับมาดูรอบสุดท้าย ก็เปิดประตูเข้าไป
ก็เจอสภาพบ้านที่เหมือนโดน อ่า รื้อโดนค้น
แล้วก็โดนแบบว่าทุบทำลายครับโดนขโมยของไปหมดเลยครับโอ้ย
ค่อนข้างช็อกครับ เพราะว่าคือเหมือนว่าเราอยู่เราผูกพันกับบ้านหลังนี้มาก
พอเรากลับมาแล้วเราเห็นบ้านเราพัง เหมือนสิ่งที่เรารักอะครับมันมันมันพังทลายลงไป
ทรัพย์สินตรวจสอบนี่มันมีอะไรหายไปบ้างครับ
ส่วนมากหลักก็เครื่องใช้ไฟฟ้าหรือทุกอย่างที่น่าจะไปขายได้ครับขายหมดเลยตั้งแต่
แอร์ครับแอร์นี่หายแน่ๆแล้วประมาณทักห้าตัวได้ไหมครับ
แล้วก็มีกระเบื้อง มีอย่างที่มันจะมีทั้งคลิปแรกและคลิปที่สองที่ผมโพสต์ไป
คลิปแรกจะเป็นก็เป็นชั้นหนึ่งก็คือหายหมดเลย
คือว่าทุบหน้าต่างทั้งบานครับเพื่อเอาโครงอลูมิเนียมไปขายครับเอ่อไม่ได้เข้าแจ้งความ
ได้ ที่สำคัญคือเอ่อมูลค่าทรัพย์สินนะครับถือว่าเป็นจำนวนเงินที่เยอะ แต่สิ่งที่ผมรู้สึกว่าเยอะกว่า คือมูลค่าความเสียหายทางด้านจิตใจครับ คือบ้านหลังนี้ครับ

นานมากแล้วก็เหมือนเริ่มสร้างตัวที่นี่ แม่ผมผูกพันกับบ้านหลังนี้มากๆ เป็นบ้านสวนครับ แล้วก็เหมือน
เข้ามาทำลายสิ่งที่เขารักหายไปครับ เขาน่าเสียใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นอืมอืม
เตือนเตือนหรือว่าเป็นกรณีศึกษาให้กับคนที่จะต้องทิ้งบ้านไว้นานๆแบบนี้ยังไงบ้างครับ
ก็ก็อย่างแรกคือควรดูแลตัวเองครับเอ่อถ้าเกิดว่าถ้าเกิดว่าอยู่ในหมู่บ้านก็คืออาจจะบอกเพื่อนบ้านไว้
อ่าว่าแบบเออไม่อยู่บ้านนะฝากดูแลหน่อยแล้วอาจจะช่วยคือต้องติดกล้องทั้งหน้าบ้านแล้วก็ทั้งในบ้านครับแล้วเป็นควรจะ
กล้องที่แบบว่าต่อ Wi-Fi ได้ครับ